ตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่

โดยที่แห่งนี้เป็นของคุณวีรศักดิ์ศรีสัง
ที่ได้ผันตัวจากการทำนาปลูกข้าวมาเลี้ยงตั๊กกะแตนขายแทนครับ
แล้วเพราะอะไรถึงได้หันมาเลี้ยงตั๊กกะแตนแทนล่ะครับ
เขานิยมกันเลี้ยงก็ว่าคือตลาดเขาบอกว่าตลาดไม่ตัน
ตลาดไปได้ไกล ก็เลยลองลองศึกษาตัวนี้ดูเอามาขีดหนึ่ง
สำหรับการทำฟาร์มเพาะเลี้ยงตั๊กแตนของคุณวีรศักดิ์
เริ่มต้นจากการทำกรงเลี้ยงโดยการนำเหล็กกล่องมาทำเป็นโครงสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ปูพื้นด้วยแผ่นกระเบื้องแล้วล้อมด้วยตะข่ายไนล่อนใช้งบเพียง สองพัน บาทก็ทำได้แล้ว
ส่วนวิธีการเลี้ยงคุณวีรศักดิ์ช่วยเล่าให้เกษตรทำเงินของเราฟังหน่อยครับ
วิธีการเลี้ยงเลี้ยงง่ายมากครับสำหรับตั๊กแตนสำคัญคือหญ้าหญ้าอย่างเดียวเติมเติมให้เขากินไปเรื่อยๆ
ช่วงแรกๆช่วงหนึ่งถึงสิบวันเนี่ยหญ้าเขาจะไม่ค่อยกินครับหลังจากสิบวันขึ้นไปถึงยี่สิบวันเนี่ยเขาจะเริ่มกินแล้วเขาจะกินจุแล้วครับกินแบบอย่างเดียวเลย
เมื่อตัวอ่อนตั๊กแตนได้อายุประมาณสี่สิบวันก็จะเริ่มรู้เพศแล้วนะครับซึ่งช่วงนี้นี่แหละครับสามารถขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้ว
ส่วนวิธีการสังเกตก็คือตัวผู้จะตัวเล็กกว่าตัวเมียครับซึ่งเวลาอยู่ในกรงนะตัวผู้เนี่ยจะขี่หลังตัวเมียนั่นหมายความว่าตั๊กแตนกำลัง featuring หรือกำลังผสมพันธุ์กันนั่นเองครับและจะวางไข่ในขันพลาสติกที่วางไว้ให้ซึ่งเราสามารถนำไข่ตั๊กแตนที่อยู่ในขันเนี่ยออกไปไว้ในบ่อฟักได้ทุกๆห้าวันนะครับโดย
พันธุ์หนึ่งคู่สามารถให้ไข่ได้สามรอบ คู่ไหนที่เห็นว่าเพียงพอกับการให้ไข่แล้ว ก็สามารถนำตัวไปชั่งกิโลขายได้แล้วครับ ว่าแต่ขายยังไงบ้างครับ
เราจะขายเป็นขีดละ หนึ่งพัน บาท เพราะแม่พันธุ์นี้เราจะขายเป็นช่วงนะครับ คือเราจะไม่ได้ขายตลอด เป็นคู่คู่ละ สิบห้า บาท ขายแบบตัวกิโลละ สี่ร้อย บาทครับ
ซึ่งการเลี้ยงตั๊กแตนขายสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณวีรศักดิ์เดือนละไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาทเลยทีเดียว ว้าวที่แห่งนี้จะกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ